ไปดูเรื่องราวบนท้องถนนกันบ้างคุณผู้ชมค่ะคุณรีบแค่ไหนคุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้
แล้วก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะรถใหญ่อย่างรถเมย์ค่ะ
โอ้หวัดเสียวอะ อุ้ยอะไรมันจะขนาดนั้น
ใช่ค่ะอยู่แซงขึ้นมาได้ยังไงล่ะพี่
พี่เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่ติดกล้องหน้ารถคันนี้พี่เขาวัดใจเหมือนกันนะแต่เขาก็เบรกแหละ

สุดท้ายป๊าบเบี่ยงกลับเข้าเลนไป

โอ้โหคุณค่ะเหตุนี้เกิดขึ้นที่บริเวณแยกอู่ทองใน
หรือว่าเขาดินกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ
บอกเลยนะคะถ้ารถมอเตอร์ไซคันนี้

มีชนค่ะ ชนอย่างจังแน่นอนเลยนะคะยังไงก็ตามเนาะนั่นน่ะดิ
ฝากบอกกันแล้วกันใครที่ใช้รถใช้ถนนให้ใจเย็นหน่อย

บอกทุกคันแหละค่ะว่าให้ใจเย็นก็แล้วกันนะคะ
ควรขับขี่แบบถูกกฎจราจรนะคะ
คือทุกคนเขาติดเหมือนกันเอาจริงเห็นไหม
ก็ค่อยไปก็แล้วกันขับตามกันไป
ระมัดระวังด้วยไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุกันนะ